ร่วมกับหลายหน่วยงานเข้าปิดล้อมตรวจค้น
ยึดทรัพย์เครือข่ายค้ายาเสพติดไทยพันไร่

ขบวนการค้ายาเสพติดขบวนการนี้

ไปซื้ออสังหาริมทรัพย์เพื่อฟอกเงิน

อาคารพาณิชย์สามคูหาและร้านอาหารฮักท่าตอน

เป็นทรัพย์สินที่ถูกทำนิติกรรมอำพรางของ
ขบวนการค้ายาเสพติดไทยพันไร่
นำเงินจากการค้ายาเสพติดมาเปลี่ยนเป็นเงินลงทุน
ทั้งทำสวนยางกว่า หนึ่งพัน ไร่

อาคารให้เช่าและร้านอาหาร
สร้างความร่ำรวยให้กับตัวเองและพวกพ้อง
การเข้าตรวจค้นของตำรวจปราบรามยาเสพติดในวันนี้นะคะ
นอกจากจะเข้าตรวจยึดอาคารพาณิชย์สองชั้นจำนวนสามคูหาแล้ว
ก็ยังเข้ามาตรวจค้นยึดร้านอาหารท่าตอน
ซึ่งจากการสอบสวนพบว่านายอุทัยนิรันดรรักนะคะ
ใช้ในการฟอกเงินให้กับเครือข่ายยาเสพติด
รวมไปถึงข้อมูลสำคัญก็ยังพบด้วยว่า
มีการ เชื่อมโยงว่านายอุทัยนั้นอยู่ในระดับสั่งการค่ะ
คดีนี้ตำรวจขยายผลจากการจับกลุ่มผู้ต้องหาพร้อมยึดยาบ้า หนึ่งแสนสองหมื่น เม็ด
พบสลิปการโอนเงินไปยังบัญชีของนายอุทัย

เมื่อสืบสวนธุรกรรมทางการเงิน
มีการโอนเงินเข้าบัญชีนี้กว่าหนึ่งร้อยราย
กว่าครึ่งมีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
นายทองสุขบุษดีผู้ใหญ่บ้านท่าตอน
ยอมรับว่าร้านอาหารแห่งนี้เปลี่ยนเจ้าของมาแล้วหลายมือ
และทราบเพียงว่าเป็นของเฮียตีหรือนายประหยัดอินสอน

และไม่ทราบว่าเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติดหรือไม่
ขณะตรวจค้นได้รับทราบข่าวดีจากชุดตำรวจปศสี่
ที่เข้าตรวจค้นบ้านพักของนายเพทายทองศรีที่จังหวัดนครนายก
ผู้กำกับหนึ่งตำรวจปราบปรามยาเสพติดสี่ระบุว่า
นายเพทายคือกุญแจสำคัญในคดี
ที่ถือครองทรัพย์สินแทนไทยพันไร่

ขณะถูกจองจำอิสรภาพในเรือนจำบางขวาง
และเมื่อได้รับพระราชทานอภัยโทษเมื่อปี สองพันห้า
ก็ร่วมกันค้ายาเสพติดอีกครั้งหนึ่ง
จนมีเครือข่ายกว้างขวาง
รับแปลงฟอกทรัพย์สิน ครับ อืมเช่นเดียวกับนายอุทัยไหมคะ เชื่อมโยงกับคดียาเสพติดโดยตรงเลยไหมหรือว่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับตัวยาเลย เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินนะซึ่งตัวยาเนี่ยเรากำลังหาหลักฐานเพิ่มเติมอยู่
ในชั้นการจับกลุ่มและนำตัวมาสอบสวน
กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
นายเพทายยังให้การภาคเศษ
ยอมรับรู้จักกับไทยพันไร่ในเรือนจำ

โดยปฏิเสธไม่ทราบว่าเป็นทรัพย์สินที่ได้มาจากการค้ายาเสพติด
ผมก็เชื่อว่าการการยึดทรัพย์ก็เป็นมาตรการอันหนึ่งที่จะทำให้ยาเสพติดเนี่ยเบาบางลงได้ นะฮะ
ไม่งั้นก็พวกนี้ก็ยังมีเงินกันอยู่ในการกระทำค้ายาเนี่ย
ตอนนี้ก็ยังมีอีกหลายเครือข่ายที่ เราดำเนินการอยู่ตอนนี้นะที่กำลังเดินการอยู่
แต่ก็ขอเวลานิดนึงในการตรวจสอบ
ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดยังบอกด้วยว่า
มีขบวนการค้ายาเสพติดอีกหลายเครือข่ายที่อยู่ระหว่างการสืบสวนเส้นทางการเงิน
บางคนถูกจับ แต่ยังให้คนที่อยู่ข้างนอกเคลื่อนไหวให้ และทำนิติกรรมอำพรางซับซ้อนหลายชั้น เพื่อให้ยากต่อการตรวจสอบ วิมลวรรณธรรมภักดี